เรื่องของภัยแรงเพราะว่าหลายพื้นที่ยังคงรอฝนอยู่

เอาขอความพยายามเพิ่มเติมซะหน่อยละกันค่ะ

เพราะตอนนี้แรงจัดเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไงแล้ว

นี่เลยชาวบ้านกว่าร้อยคนในหมู่บ้านโคกอาโพนนะคะ
ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิ
พร้อมใจกันร่วมทำพิธีแห่นางแมวขอฝน
เพราะว่าฝนทิ้งช่วงมานานร่วมสองเดือนแล้ว
ต้นกล้าข้าวตอนนี้ยืนต้นตายกันเป็นบริเวณกว้างทั่วจังหวัดเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เขาทำพิธีกันก็เลยเอาตุ๊กตาแมว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แมวจริงแล้วนะเพราะว่าเหมือนเป็นการทารุณกรรมสัตว์
เอาตุ๊กตาแมวมาใส่ไว้ในกรงพร้อมดอกไม้แล้วก็แบกกรงนี่แหละค่ะ
เปิดเครื่องเสียงไปด้วยแห่รอบหมู่บ้าน
เขาบอกช่วงนี้เมื่อปีก่อนฝนจะตกลงมา
แต่ปีนี้ไม่มีเลยแม้แต่หยดเดียว
ข้าวที่หวานไว้ก็แห้งเหี่ยวตายไปเยอะมากแล้ว
ผู้นำชุมชนก็เรียกประชุมเลยบอกว่า
เอายังไงดีเราควรจะทำอะไรกันดี

แห่นางแมวเลยเอาความเชื่อของคนสมัยโบราณนี่แหละ

พอแห่นางแมวขอฝนเสร็จปุ๊บนะ
ช่วงค่ำฝนตกเลยค่ะ
ตกหนักด้วยนะตกหนักต่อเนื่องนานเกือบสองชั่วโมง
ครอบคลุมหลายพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
ถือเป็นการยืดอายุให้กับต้นข้าวที่กำลังแห้งเหี่ยวได้

เออเอาสิ แห่ตุ๊กตาแมว ค่ะ